แต่ส่วนทางภาคใต้คุณผู้ชมค่ะก็ต้องส่งใจไปช่วยนะคะ
ขอให้ได้ฉลองปีใหม่ด้วยกัน
เพราะว่าตอนนี้ต้องบอกว่าสถานการณ์น้ำท่วมยังคงน่าเป็นห่วงยังหนักอยู่เลยนะคะ
โดยเฉพาะที่นราธิวาสนะคะ
น้ำจากแม่น้ำสุไงโกลกเนี่ยเข้าทะลักแนวคันกั้นน้ำ
แล้วก็ประชาชนต้องอดอาหารรอความช่วยเหลือถึงสองวันค่ะ
นี่คือความยากลำบากคุณผู้ชมค่ะ

ความแรงความเชี่ยวกรากของกระแสน้ำ
ซึ่งล้นคันกั้นน้ำแม่น้ำสุไงโกลกที่นราธิวาส

ของหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินกองทัพเรือเนี่ย
ก็ต้องใช้วิธีขับเรือยางซึ่งติดเครื่องยนต์นะคะ
ฝากระแสน้ำแบบนี้ค่ะทั้งแรงทั้งเชี่ยว
ไปช่วยประชาชนสิบสามคน
จำนวนนี้มีทั้งเด็กมีทั้งผู้สูงอายุ

ที่ตลาดมูโนะอำเภอสุไงโกลกนราธิวาส
ทั้งหลายเหล่านี้เนี่ยคือไม่ได้กินข้าวมาสองวันเต็มค่ะ
ต้องเข้าไปคือแล้วเนี่ยสภาพแบบนี้ก็ออกไปไหนมาไหนไม่ได้
ก็ต้องอยู่บนชั้นสองของบ้านนะคะ
เขาบอกตอนที่เข้าไปช่วยเนี่ยสภาพอิดโรยเลยค่ะ
ตรงจุดนี้เนี่ยระดับน้ำท่วมขังสูงถึงสองร้อยแปดสิบเซนนะคะ
บ้านมีชั้นสองก็อยู่ชั้นสองได้
ก็สมัครใจที่จะอยู่ในนั้นก็เอาถุงยางชีพไปให้ให้ประทังไว้ก่อนนะคะ
ส่วนสถานการณ์น้ำโดยรวมของนราธิวาสเนี่ย
ต้องบอกว่าฝนยังไม่หยุดตกเลยนะคะ
แต่ว่าคือยังตกอยู่แต่ไม่หนักเหมือนช่วงวันสองวันที่ผ่านมา
แล้วครั้งนี้ต้องบอกว่าถือว่าน้ำท่วมรุนแรง
เกือบที่สุดในรอบสิบปีของจังหวัดเลยนะคะ

พัทธลุงก็ยังน้ำท่วมสูงอันนี้ดูภาพมุมสูงเลยนะคะ
นี่คือริมทะเลสาบลำปัม
ซึ่งก็คือทะเลสาบสงขลาตอนในดูน้ำสิคะ

อยู่ที่อำเภอควนขนุนอำเภอเขาชัยสน
อำเภอบางแก้วอำเภอปากพยูน
แล้วคลื่นลมในทะเลสาบก็ยังพัดหนุนเข้ามาอย่างต่อเนื่องค่ะ
ก็เลยทำให้ตอนนี้เนี่ยสภาพน้ำท่วมของพัทธลุง
ท่วมแล้วในบริเวณกว้าง สิบเอ็ด อำเภอ สามสิบหก ตำบล สองร้อยหกสิบเก้า หมู่บ้าน
คนเนี่ยเดือดร้อนกว่า เก้าหมื่นสามพัน นะคะ
และในจำนวนนี้มีผู้เสียชีวิตแล้วสองรายด้วยกันค่ะ
ต้องบอกว่าปีนี้เป็นปีที่ยากลำบากจริง
กับเรื่องของสถานการณ์น้ำในพื้นที่ภาคใต้นะคะ